ผู้จำนำเป็นอะไรก็ไม่รู้
อยู่ดีๆก็มีญาติเพิ่มขึ้นมา
แต่พอได้ญาติฟันหน้าหายไปสองซี่
ฟันมึงอะแตกสองซี่เลยว่ะ
กูจะฆ่ามึง

ตัวสุดท้ายแล้วของทีมอะแล้วเท้าก็ไปแล้วด้วย
มันก็เลยอย่างนี้เต็มอย่างนี้แหละ

เอาฟันกูขึ้นมา เอาฟันกูขึ้นมา
ของที่คุณออสเอามาจำนำคือ
จำนำ เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ สวัสดีครับ

เกมรับจำนำของเรามาแล้วเปิดทำการแล้วนะครับ

เกมรับจำนำ

ใจ ชยากับเบนเสีย
เห็นไหม

บอกเลยผู้จำนำเป็น

มันเรื่อง

กูคืนมา

ตามมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็วเร็วเร็ว
ไป

เอ้ยเอ้ย
หรือใครกำลังร้อนเงิน

มึงเจอกู

กู โอ้ย โอ้ย

บ้างวะไอออส

ปากแตกว่ะ เฮ้ย ปาก

จริง โอเค ค่อยยังชั่วหน่อย
ปากมือไม่แตกแต่ฟัน

เลยว่ะ ซอฟฟี่

เฮ้ย

วันที่
ไอ้ร้อน

เดียว เอาผู้ใหญ่จ้ะ อย่า

ไอ้รอนไอ้รอนฟัน

Lên. Dạ. Tránh ra của.
คืนมา ไอ้รอนมึง

เฮ้ยอย่าให้ผม

ฉีกไง เอ๊ะ

ป่ายาง พ่อผมชื่อกี่

เช้า แม่

ป่ายาง อ้าวนี่คน ครับ
เองกันทั้งนั้น ไอ้รอน
ไอ้ลอนมาเร็ว จ้า
จ้ามาแล้วจ้า ไอ้รอนมึง ฟันหน้ากูมึงเอาฟันหน้ากูคืนมาเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นๆข้าจะเล่าให้แก
ฟัง เนี่ยไอ้ลอน พ่อมันชื่อตา
สม เป็นนายฮ้อย แม่มันชื่อนาง
กินสารเสือนู่น

ของแก เออ และนี่นางแม

ของแก นี่ฉันมีหนัง

ไอลอนไอลอนมาเร็ว

น่ะเป็นพี่ชายของพ่อ

สวัสดีครับนะ

เดี๋ยวไปกินด้วยกันมาก เฮ้ยเมื่อกี้มึงทำฟันกู
หายไป กูไม่โอเค เอา เฮ้ยเฮ้ย กูไม่โอเค

แต่เอ็งได้ญาติเพิ่มมาเป็นกองเลยนะ
มีตั้งหลายคน ยังยังไม่พอใจอีกเหรอ

ถ้าเกิดแกไม่พอใจหรือไม่สบายใจนะ
งั้นเดี๋ยวข้าจะไปหาญาติเพิ่มให้แกอีกก็ได้

นี่ขนาดญาติมีแค่สองสามคน

พลาดตอนนี้ฟันผู้ใหญ่อยู่ครบหรือเปล่า

สวัสดีครับ

เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ทุกคนในประเทศ
จะได้รู้ว่า เขาไม่มีฟันหน้าทั้งสองซี่

พี่เอขอบคุณมากนะที่ยอมนะครับ
ยอมแบบว่ายอมให้เออให้เขารู้กันทั่วประเทศแล้ว

เดี๋ยวพี่เอจะฝากคนในประเทศ

ดังไปเลย โอเค ได้ ดังนะ แล้ววันนี้มากับคุณลอน

ที่เป็น ลูก

คือปู่เขาเป็นพี่ชายฝั่งปู่ผม

ใช่ก็อยู่คนละหมู่บ้านเนาะเมื่อก่อนนะเนาะ อ่า

อ่าเพราะบางทีไม่ได้เจอกัน

ก็จนออสเขายอมเสียสละฟันหน้า

เล่าให้หนูฟังหน่อย
เอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นมันเป็นยังไงคะ

มันมีแข่งขันบอลถ้วย

แล้วคราวนี้ คือฝั่งออสกับผมอยู่คนละทีมกัน
ก็คอมเมนต์กันอยู่นิดหน่อยกับออส ตอน
ตอนที่จะลงแข่งนี่ผมก็เป็นเป็นแบบว่า
เราเป็นกองหน้าเนาะเราก็ต้องมองว่าเออจุดอ่อนของทีมนี้
เอามองยังไงมองไง มองสิ ไหนมอง โอ้ ก็มอง
มาอยู่ตรงหน้ามันปุ๊บไอ้นี่ มันต้องตายแบบลูกเลียดแน่นอนประมาณ

เห็นสายตาเขาแล้วเป็น เห็นแล้วเห็นแล้ว ผมรอแล้ว ผมรอแล้วเลยเหรอ?

หรือว่ามันจะเอาเรื่องเราอย่างเงี้ย อ่าเราคิดอย่างนั้นไง แต่ ตามธรรมดา อ่า ค่ะ และ

เราก็หน้าตาดีด้วย อันนี้ผมไม่ไม่ปฏิเสธไม่ปฏิเสธ มันต้องมีอะไรคาใจกับเราสักอย่างนะอ่าผมคิดว่าอย่างนี้ เขาลูกเดียวมา แล้วตอนลงเล่นปุ๊บ
ตอนนั้นน่ะ ตัวสุดท้ายแล้วของทีมอะก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าผู้รักษาประตูเขาก็ให้ยกขายกอะไรป้องกันได้ไหม แต่มันไม่ใช่ป้องกันอะมัน ค่ะ อะ
ทันแล้วมันโถมไปสุดตัวแล้วแล้วเท้าก็ไปแล้วด้วยมันก็เลยอย่างเงี้ย
เต็มอย่างนี้แหละ เราอะตั้งใจ
มึงรู้รสชาติของการเป็นอย่างนี้เอง
คิดว่ามันจะมีคนมามันจะมาซ้ำเราอย่างเงี้ย

อื้ออื้อ โมโหหนัก อืม แต่ มันไม่มีใคร

ปากมึงไม่แตกอะแต่แต่ฟันมึงไปสองซี่เลย
ช่วยหรือว่า ยืน ขำเอา พี่จริงๆ ช่วย ดูว่า เออมันมันหลุดสองซี่จริงไหม

ผมโมโหแบบแบบสุดๆอะแบบว่าไอ้รอนน่ะมึงตาย
ต้องต้องคูณสองถ้าคูณสองก็มันสี่ใช่ไหม

เคลียร์ไปมายังไงทำไมไปถามพ่อแม่อะไร

คนเฒ่าคนแก่เขาจะรู้จักกัน ค่ะ

พวกมึงเป็นพี่น้องกันนี่

แต่ว่าพอผู้ใหญ่เขาพูดแบบไกลเกลี่ยมาปุ๊บ มาจะ
ปลูกเสี่ยวให้เป็นเสี่ยว แบบภาษาอีสาน เป็นเพื่อนกันไหม อืมใช่มันเป็น

เหมือนกับสิทธิสัญญาระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ย
นะวัฒนธรรมของคนอีสานอย่างเงี้ย

เหมือนแต่งงาน ได้กันหรือยัง แต่งงานใช่ ยัง
ยังนะโอเคตกใจเหมือนแต่งงานกัน ก็สรุปว่าได้ญาติพี่น้องแล้ว
พอได้ยินอย่างนี้แล้วเป็นกลายเป็นเพื่อนรักกัน

อย่าเป็นไร

ครับ เอาฟันกูขึ้นมาเอาฟันกูขึ้นมา เอาคืนกันได้เลยเหรอ คืนได้ครับผมเป็นคนถอนให้ผมก็ต้องเอาคืนให้ อ๋อ จริง
รอรอแป๊บนึง อ๋อเขาทำหัก

เป็นอะไร เป็นน้า เป็นน้า

ผมก็ต้องเรียกเขาลุงดิใช่เพราะผูกเสี่ยวกันแล้ว เป็นเพื่อน สนิท ผูกเสี่ยวกันไปแล้ว เออ เจอกัน แล้ว ตอนนี้เขาต้องบอกว่าเป็นเป็นเพื่อนรักกัน เราก็รักกันมากปกติอยู่ร้อยเอ็ดด้วยกัน อืม ฮะพอมีครอบ

จะกลับมาเจอกันที ทำพวกช่วยเพื่อนสักลายอยู่ที่สมุยครับ ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนคะ อยู่สมุย อยู่สมุย ทีมงานมาบอกบอกเฮ้ยเขาน่ารักมากเลยนะ
ว่าอยู่กันคนละที่นะแต่พอบอกว่าเพื่อนจะมาออกรายการอย่างนี้นะครับคือมาแล้วก็มาเพื่อ

รอนก่อนนะครับ เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนั่งรอก่อน ขอบคุณค่ะ วันนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยมารายการของเราเนี่ยอยากได้เงินไปทำอะไรก่อน
อันดับแรกก็อยากเอาไปลงทุนขายกับข้าวอาหารตามสั่ง
คือผมขายไก่ย่างอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็มีส้มตำประกอบ ค่ะ อืม
อยากเสริมด้วยเป็นกับข้าวพวกอาหารตามสั่งทั่วไป
ต่อยอดอาชีพนั่นเองนะครับ
และวันนี้ของที่คุณออสเอามาจำนำกับทางรายการเราคือ

เต่านี้เป็นเหมือนคู่ชีวิตของพี่ออสเลยล่ะครับ
ที่มีกินได้ก็เพราะเต่านี่แหละ
โดยพี่ออสซื้อต่อเข้ามาอีกทีเมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว
แต่สภาพครับสมบุกสมบันสุดๆ
เพราะผ่านการปิ้งไก่มาแล้วนับพันตัว

เตาปิ้ง ไก่ โอ้โห ดูสภาพเหมือนเจ้าของเลยนะ ปิ้ง เออ อืม เป็นไง

คุณคุณได้มายังไงครับอีเตาปิ้งไก่เนี่ยครับ

เขาทำแล้วก็มันสวยดีไงครับ
ก็เลย เอาของเขามาเลย

แต่ผม ต่อไปต่อมาเหลืออยู่พันห้าครับ อ๋อ

ปีที่แล้ว ถามจริงมันมาใหม่เอี่ยมเลยไหม เออ

แล้วทำไมมันเป็นเช่นนี้
ก็ขายทุกวันนะครับเจอไฟเจออะไรย้ายโน่นย้ายนี่ย้ายไปย้ายมา

แล้วก่อนหน้าที่จะมารายการเราเนี่ยก็ยังใช้อยู่ใช่ไหมคะ?

แต่ว่าตอนมามันยังไม่ไม่โทรมขนาดนี้นะ

ตอนขับรถมาแล้วมันกระแทกนะกระแทกปึ้งเนี่ยตูดหายหมดเลย จริงปะเนี่ย อ๋อเหรอจริงๆมันไม่เป็นอย่างนี้เพราะว่ามันต้องใส่ถ่านได้
ครับ โอ้นี่มันสังกะสีมันร่อนมันมันในนี่หมด
นี่เบนทะลุแล้วอะสมมุติว่าคุณได้กลับไปแล้วอย่างเงี้ยคุณกลับไปคุณก็ต้องไปซ่อมอันเนี้ยสิ

จริงเราขายเป็นเป็นอะไรนะคะ
ปิ้งโครงไก่ครับ ปิ้งโครงไก่ไม้ละ ปิ้งโครง

คำถามคือถ้ามันโดนยึดไว้กับเราแล้วไม่ได้ไถ่คืนนี่

ก็ต้องไปขายไก่เผาแล้วครับทีนี้

คราวนี้เราก็ต้องมาหาหลงจู้กันแล้วนะพี่เอ
วันนี้มีหลงจู้ปริศนาสามท่านด้วยกัน
ต้องเลือกให้ดีต้องเลือกหลงจู้ให้ถูกคนนะ

และนี่ก็คือสามสาวที่อาสามาเป็นหลงจูประจำวันนี้ครับ
แต่ละคนนี่ต้องการเตาปิ้งไก่ไม่แพ้กันเลย
แต่จะต่างกันก็ตรงที่เสนอราคามานี่แหละ
เลือกให้ดีๆเด้อพี่ออด

เคยเห็นคุ้นตานะคะตามร้านอาหารอีสาน
ได้ข่าวว่าพี่ออสเอาเตาปิ้งไก่มาจำนำในรายการเหรอคะ

เพราะว่าอันนี้ชอบกินไก่ย่างกับส้มตำมากเลยค่ะ

หัวอกคนชอบทานอาหารอีสาน

ค่ะ เป็นไงคนชอบทานอาหารอีสาน

ก็จะชอบก็ชอบทุกเสียงแกนี่แหละ

คนนี้ดูท่าจะแพ้ความสวย ใช่

ชอบคนนี้ เพราะเสียงหวาน เออ
ไปแล้วอะเบ้นทำยังไงกันดีล่ะ

คนตำส้มตำเหมือนกันเข้าใจหัวอก

สวัสดีจ้า ซื้อนับดาวเด้อจ้า
ก่อนอื่นต้องขอเปลี่ยนภาษาก่อนนะคะ
เดี๋ยวคนกรุงเทพจะฟังไม่ออก

จะทำงานเป็นแบบ extra ในฉาก

ทีมงานเรานะคะ ก็จะแบบว่าซื้อแบบมะละกออะไรแบบเนี้ยค่ะ มาตำแบบพยาปอกๆที่กองนะคะ
ซื้อไก่มาเป็นตัวนะคะ มาย่างให้คนที่กองกินนะคะ
ถ้าพี่ออสเอาเตามาจำนำกับนับดาวนะคะ
รับรองว่านับดาวจะให้ราคาสูงปี๊ดเลยค่ะ รับไว้พิจารณาด้วยนะคะพี่ออส เป็นไงคะ สุดท้ายนี่ใจอ่อนแล้ว ลีลีลาแกเด็ด ลีลาลีลา จากคำนวณ อ๋อ ลีลาแกเด็ด
ดูแล้วนะครับ น่าจะเบอร์สองนะครับ ครับเพราะแกอยู่กับส้มตำอยู่กับไก่ย่าง แกน่าจะเอาไป ขายไก่หรือว่า คิดว่าน่าจะเบอร์สอง
ไปอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าผมชอบเบอร์หนึ่งนะ ครับ ชอบเบอร์หนึ่ง เพราะว่า
โซนะแต่ผมคิดว่าความคิดเขาน่าจะกลับกันเขาน่าจะ
ไม่เหมือนกัน อะครับเชื่อเพื่อนครับ เชื่อเพื่อน สรุปว่าคุณออสตัด
ใจเลือก หลงจู้ปริศนาหมายเลข หมายเลขหนึ่งครับ
ให้ในราคา สองพันห้าร้อย บาทจ้า
ให้ สองพันห้าร้อย แสดงว่าวันนี้ไม่ใช่ราคาน้อยที่สุดแล้ว แต่ว่าจะเป็นมากสุดหรือเปล่าไม่รู้ เพราะฉะนั้นไปเฉลยกันเลย หมายเลขหนึ่งมาเลยค่ะ นะ ฐานะ

เห็นเตาปิ้งไก่แล้วก็อยากทานขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้จะให้ราคาจำนำอยู่ที่
ถ้าจะชอบก็ชอบทุกเสียงแกนี่แหละ

คนนี้ดูท่าจะแพ้ความสวย ใช่

ค่ะ ก็ยังดีอะ สามพันเจ็ดร้อย บาท นี่นั่นหมายความว่าราคาสูงสุดอยู่ที่แม่จือปากเนี่ยเหรอ?

มานับดาวบอกมาสิลูก

มันสำคัญและจำเป็นกับนับดาวมากๆเลยค่ะ
เพราะว่านับดาวไม่อยากทนปิ้งไก่
ใช้เตาอั้งโล่ที่มันปิ้งได้ทีละนิดทีละหน่อยอะค่ะ
แล้วก็แบบหน้าแห้งหน้ามันหน้าไหม้หมดแล้วค่ะ

บาทค่ะ เป็นไงล่ะ
สุดท้ายคุณนายนับดาวให้เยอะที่สุดเลย
แต่ก็ยังดีนะครับที่มันไม่ได้ราคาน้อยสุดในวันนี้

เจ็ดร้อย บาท แต่ว่าราคานี้นะคะ สามพันเจ็ดร้อย เนี่ยนะคะ

จะคูณไปกี่เท่าต้องไปติดตามในช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ
ผู้ที่มีเชื้อสายจีนเรียกป้าสะพ้ายว่าอะไร

หลังจากที่รับขวัญกันแล้วเนี่ยนะครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือไปเที่ยวไปกินอะไรด้วยกันเลยไหมฮะ

แต่ผมผมจะช้ากว่าเขาหน่อยนึง

แต่มันแก้ตัวเร็วกว่าใครเลยนะไอ้ตัวนี้
เราเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำนะครับ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย
ตอบคำถามไถ่ของจำนวนสามข้อ
ตอบถูกสองข้อ ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ซึ่งคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับเงินจำนำ

และจะถูกเบิ้ลขึ้นอีกหนึ่งเท่าในทุกข้อที่ตอบถูกครับ

ก็มีเงินจำนำอยู่ในกระเป๋าแล้ว สามพันเจ็ด
ร้อยบาท เมื่อรู้กติกากันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

มูลค่า สามพันเจ็ดร้อย บาท
เมื่อกี้ตอนที่เราคุยกันตอนแรก
พี่ออสบอกว่าพี่รอนอะเป็นน้า

แต่ว่าเมื่อกี้พี่รอนบอกว่าพี่ออสเป็นลุง
ยังไงนะอีกทีที่หนูงงง
ก็เรียกกันตามศักดิ์แบบคนเท่าคนแก่เขาเรียกนะครับ
มันจะเหมือนกับลูกพี่ลูกน้องอย่างเงี้ย ใช่ เออใช่

แต่มันเกิดมารุ่นเดียวกันซะงั้นอายุมาเท่ากัน

น้องพ่อ พี่แม่ อา
เขาไม่งงดิเราจะมางงกันเอง แต่ไม่ใช่แค่บ้านเรายากนี่ บางทีจีน
ตอนนี้เราจะถามเนี่ยถึงเรื่องคนจีนนี่แหละครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรึกษากันนะ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
ผู้ที่มีเชื้อสายจีนเรียกป้าสะพ้ายว่าอะไร

แถวบ้านเรียกกันไหมมีมีคนจีนที่เขาเรียกกันอย่างนี้ไหมคะ
ไม่มีครับเพราะผมอยู่บ้านนอกเลยบ้านนอกคอกนาเลยแต่
แต่ก็เคยได้ยินเขาเขาเรียกอยู่นะว่า

พี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายนะเอาสอง
ซิมดูดูจะมี

กิมเนี่ย เหมือนจับเด็กอะ

เห็นไหม เนี่ย เนี่ยเราเนี่ย
เอาตัด ตัดอะ

เอากิน กินเนาะ เอาข้อสอง ตอบเลยเนาะ ฮะ เอาเชื่อเพื่อนครับ ข้อสองครับ เชื่อเพื่อนนะ ตอบว่า
เสียงให้หลานดูให้เด็กดูดิ กิม

สรุปมาแล้วนะคะ ตอบข้อสองกิ๋มค่ะ ครับ

ใครที่ไม่มีเชื้อสายจีนนี่มีงงกันบ้างละครับอาอึมอากูอาซิมอา

ถ้าแม่เรามีพี่ชายจะเรียกพี่ชายแม่ว่ากู นะฮะ
และเรียกภรรยาของพี่ชายแม่เนี่ยว่ากิ๋ม
ก็คือลุงแล้วก็ป้านั่นเอง

ส่วนอาอึ้มนะคะก็คือภรรยาของพี่ชายพ่อ
ส่วนซิมคือภรรยาของน้องชายพ่อ
ตอบคำถามไปแล้วหนึ่งข้อนะคะ ตอบถูกหนึ่งข้อนะคะ

อย บาท เยี่ยมมากครับพี่
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองมูลค่า เจ็ดพันสี่ร้อย บาทครับ
พี่ออสจริงแล้วตอนนี้อยู่

เท่านี้นะครับคุณผู้ชม แม่เรานี่ก็เห็นแก่กินนะเรานะ

ไปอยู่ไกลมากได้ภรรยาที่นู่นหรือว่า

แล้วคุณภรรยาผมไม่รู้นะครับ ไม่สาวใต้มีแต่ผมน่ะ

หมายถึงว่าสาวใต้ที่สมุยมีเยอะเลย แต่ผมอะไม่มี อ๋อนี่พูดเหมือนมีเลย แล้วสาวเหนือล่ะคะสนใจบ้างไหมคะ มีสวยๆมีเยอะ ไม่มี ไม่มีไม่มี
ออกไม่หมวยสักนิดนึงน่ารักดีครับสาวเหนือ
เคยคิดอยากจะจีบสาวเหนือบ้างไหม เคยเลยเหรอ เมียไม่รู้ใช่ไหมว่าเราช เคยครับ ชอบ
เคยชอบสาวเหนือ เมียไม่รู้ครับถ้ารู้นี่

ออกอากาศด้วยนะ แต่จะบอกเลยนะเอามาพูดถึงสาวเหนือดีกว่าถ้าพูดถึงว่าเราจะไปบ้านเมืองเขาหรือว่าจะไปจีบเขาอะไรเงี้ยนะครับบางทีเราก็
ต้องรู้ภาษาเขาสักนิดนึง อะไรอย่างนั้นดีกว่านะครับอะเข้า นิดนึง
นั่งขดขวายนะครับหมายถึงนั่งของสมาธิ

นั่งยอง นั่งของยองมันมันจะมันจะนั่งอย่างนี้เนาะของยองนะ ภาษาอีสานใช่ไหม น่าน่าจะนั่งยองๆนะ แต่นี่นั่งขดอะไรข้อสองขดขดขด ขดขวาย ขดขวาย นั่งขดขวายมันมันน่าจะเกี่ยวกับการนั่งขางอเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม ลักษณะน่าจะใช่นะ คล้าย
กับนั่งสมาธิอะ คงจะนั่งเหมือนคนไม่หมดอะไรตายอยากหรือเปล่า แล้วนั่งคกงกนั่งไงคะ อ้าวเป็นไปได้หมดเลย คิดว่าข้อสองไหม ตอบเลยว่า อ่าขอตอบครับ
ข้อสองนั่งขดขวายครับ ตอบมาแล้วนะคะข้อสองนั่งขดขวายค่ะ เออ เป็นคำตอบที่ ถ้าหากจะเอาเตาปิ้งไก่นี้กลับบ้าน
จะต้องถูกแล้วครับไม่อยากให้ต้องไปลุ้นข้อ
สุดท้ายเลยจริงๆนั่งขดขวายจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่มาฟังเฉลยกัน ขอให้ถูกนะจะได้ไถ่ของสำเร็จเลยนะคะ ถูกครับ นั่งขดขวายนะครับ
หมายถึงนั่งขัดสมาธิ อืม อืม แล้วเมื่อกี้ที่บอกข้อสามนั่งของเหยาะ เหมือนที่พี่พูดเลย ครับ
คือนั่งยองๆนั่นแหละ ภาษาอีสาน พูดว่าอะไรนะคะ เออ ใช่ คองยองเหมือนกันครับ
เอาเหมือนกัน สุดท้าย นั่งคกงกหรือกกงกนะคะ หมายถึงนั่งวางเฉย นั่งหัวโดนั่งงง คองยอง นั่งใช่
วิญญาณไม่เข้าร่างว่างั้น น่ะยาไม่เข้า

แล้วตอนนี้นะคะ ตอบคำถามไปแล้วสองข้อ

สี่ร้อย บาท และที่สำคัญคือ
ไถ่ของสำเร็จ

ตอนนี้ถ่ายของไปที่สำเร็จแล้วนะ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามมูลค่า

ที่นับญาติกันมาเนี่ยกี่ปีแล้วครับ

เจ็ดถึงสิบปีนี่แหละประมาณนี้ครับ
หลังจากที่รับขวัญกันแล้วเรียบร้อยแล้ว

ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเวลาไปเจอสาวก็ต้องไปเจอด้วยกันนะสิวะเบ้น

แต่ผมผมจะช้ากว่าเขาหน่อยนึง

แต่มันแก้ตัวเร็วกว่าใครเลยนะไอ้ตัวนี้

สาวอวบ สาวอวบ อวบ

ผมชอบขาวโป่งสูงอย่างนี้

ตัวเองบอกว่าตัวเองชอบผู้หญิงขาวอวบตัวเล็ก

ชอบ ตรงกันข้ามทุกอย่าง กับ

อุ๋ง อิงเพชร บ้านแพงนู่น นะครับ น้อง กำลังน่ารักเลยตอนนี้มีชื่อ เสียงนะครับ หมอลำหมอลำนักร้องหมอลำใช่ครับที่ ที่ใช่ใช่
แล้วคุณลำไยล่ะคุณไม่เคยมองเขาเลยเหรอ?
ก็ชอบดูเหมือนกันครับแต่ว่ามันมันออกสไตล์แบบ

ไม่ที่บอกเนี่ยลำไยเขาคือเขาคนร้อยเอ็ดเนอะใช่ป่ะ

ยังมีสาวร้อยเอ็ดอีกคนหนึ่ง

ไม่แพ้กับลำไยหายทองคำ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ใครเป็นคนร้อยเอ็ด

นงพนีไม่รู้จัก แต่ว่าลำยองหนองหินห้าวก็ไม่รู้จัก ค่ะ
ไม่รู้จัก พี่รอนล่ะพี่รอน
ก็เคยเห็นนะนะผ่านตาในทีวีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าผมไม่รู้ที่ไปที่

ใช่ ผมคิดว่าข้อสองครับ

ธัญญาอาสยามก็คุ้นๆอยู่

ตอบข้อสองครับธัญญาอาสยามครับ
สรุปก็เลยตอบข้อสองมานะคะธัญญาอาสยามค่ะ ครับ

เหมือนว่าข้อนี้พี่ออสก็จะมั่นใจมากเลยนะครับ
แล้วจะเก็บเรียบทั้งสามข้อได้เลยหรือไม่
ขึ้นอยู่กับว่าสาวฮอตเสียงตีสามคนนี้แหละ
จะเป็นคนบ้านไหน มาฟังเฉลยกัน
ขอให้ถูก
ถูกครับ
เออเออมันต้องแบบนี้
ธัญญาอาสยามนะครับหรือว่าชื่อจริงก็คือ
ชัชยาทวินัน
เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้า
เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ น้องมีผลงานละครนะคะ
เรื่องซีรานีที่รักทางช่องไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละนะคะ
ทุกๆวันเสาร์เลยเนาะหกโมงเย็น
ต้องบอกว่าสนุกมาก ไม่แพ้กับอีกเรื่องหนึ่ง

ลูกสาวใครเล่นก็ไม่รู้ เนาะ
สาวใครก็ไม่รู้เก่งเหมือนพ่อเลย
ตอนนี้นะคะมีเงินสะสมจากการตอบคำถาม หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท
แล้วก็มีเงินจำนำในตอนแรกอีก สามพันเจ็ดร้อย บาท
ตอนนี้มีเงินสะสมทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันห้า
มันยังไม่จบแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าช่วงหน้าแจ็คพอตของเราครึ่งแสนจะได้หรือเปล่า

ราคาจำนำจริงอยู่ที่
ศูนย์ไหม ศูนย์

มาถึงช่วงสุดท้ายของเกมรับจำนำแล้วนะครับ
โอ้โหสนุกสนานเฮฮามากเลย
และตอนนี้นะคะพี่ออสของเรานะคะ ก็มีเงินอยู่แล้วนะคะ
แจ็คพอตของจำนำโชค
ทางรายการได้เฟ้นหาสารพัดสิ่งของ
ไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง
หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้อง
โดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก

และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น
หากเรียงถูกแจ็คพอตแตกรับไปเลย ห้าหมื่น บาท

เราให้ตำแหน่งที่ถูกตำแหน่งละ สามพัน บาทครับ
ของจำนำโชคในวันนี้คือ
กล้องส่องทางไกลโบราณ
แบบนี้เชื่อว่าหลายคนคงเคยเห็นกันแต่ในหนัง
แต่วันนี้เกมรับจำนำเอามาให้ตีราคากันแล้วจ้า

และเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากประเทศอังกฤษ

บอกเลยนับร้อยปีเลย
กล้องส่องทางไกล โอ้โห นี่นึกว่าอยู่ในหนังแบบ

เคยเห็นไหมคะ ไม่เคยครับเพิ่งครั้งแรก

เขาเขียนไว้นี่ไงหนึ่งเก้าหนึ่งห้า

คือจริงๆเขาบอกว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมีอายุไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ปี
ช่วงล่าอาณานิคมมาจากประเทศอังกฤษเลยนะ อันนี้นะ
แต่ว่าสมัยก่อนที่บอกว่าร้อยกว่าปีเนี่ยก็คือเขาทำแบบนี้จริง
แต่ว่าเมื่อประมาณ เจ็ดสิบ ปีที่แล้วเขาอาจจะแบบเอามาทำใหม่ให้หน้าตาเหมือนเดิม

เราดูตัวหนังตัวอะไรเขาเนี่ยนะครับคือแบบยังคงสภาพเนอะ
ใช่ ยังคงแบบสวยงามมากเลยนะครับ

พอมันเป็นของเก่าและมันเป็นของมีราคาพวกเราจะ
ไม่ค่อยกล้าจับ พี่เอ ไม่ใช่แม่ นี่จะเป็นปีใช่ไหมเป็นปี

ไม่ได้พอเป็นพ่อลิเกพ่อก็จะเป่าปี่ใส่

มันไม่คุ้มกันนะเบ้น อืม เหรอเหรอ

เดี๋ยวพี่จะต้องเป็นหลงจู้แล้วตีราคานะครับ
ตั้งต้นไว้ที่อยู่ในหัวว่าหลักพันหลักหมื่น

นะวางตัวเลขให้ถูกถ้าถูกโป๊ะนะครับ
แจ็คพอตแตกเป๊ะทันทีเลย
ห้าหมื่นบาทกลับ บ้านไปเลย นะ นะ

เพราะฉะนั้นราคาต่ำสุดที่เป็นไปได้หลักพันนะ พี่เอครับ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ
ส่วนราคาสูงที่สุดที่จะเป็นไปได้เลยคือ
หมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท

เข้าบ่อยมากเลย

สี่ร้อยยี่สิบ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบ มากไปมากไป พี่รอนบอกว่ามากไป

ไหนลองซิเล่าเขียนไปเลย
เจ็ด สี่สอง

พันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาท ครับ เออ สองคือ

จำนำไม่น่ามีสองบาทกำลังคิดอยู่ใช่ไหม

นี่

จริงเหรอ ไหนดูเลข วัดดวงไปเลย

สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด

ใช่ เลขสวยดีชอบ
ยอด

ว่าราคาจำนำอยู่ที่ ศูนย์ สอง สี่ ห้า

หรือว่า สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ
มาดูเลยว่าของจำนำโชคชิ้นนี้มีราคาจำนำจริงอยู่ที่
ขึ้นอยู่กับว่าพี่ออสล่ะครับจะเรียงถูกหรือเปล่า
ขอให้ถูกทุกตำแหน่งนะคะตำแหน่งที่หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ ออกมาเป็น ศูนย์ไหม ศูนย์ ศูนย์ ถูกแล้วหนึ่งถูกแล้วหนึ่งตำแหน่งที่สอง
สองสองสองสองสองสองสองสองสองสองสอง เบน

ออกมาเป็น

ห้า ห้าห้าห้าห้าห้าห้าห้าห้าห้าห้า

แหมเนาะ

พัน บาท อันนี้เขาเรียกกล้องส่องทางไกลโบราณนะครับ

ใช้ส่องทางไกล หรือใช้ส่องดูดาวได้
ราคารับจำนำของเราอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเต็มสินค้า
ซึ่งหน้าร้านที่เราวางขายอยู่คือราคา เก้าพันห้าร้อย บาท
เพราะฉะนั้นราคาจำนำจะอยู่ที่ราคา
พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
ครับ เรามาสรุปเงินรางวัลกันนะคะตั้งแต่ตอนแรกเลยเนาะมีเงินตั้งต้นอยู่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ครับ
แล้วก็มีเงินที่สะสมจากการตอบคำถามอีก หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท
ตอบถูกไปอีกหนึ่งตำแหน่งอีก สามพัน บาท
วันนี้นะคะรับเงินรางวัลไปทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน
ห้าร้อยบาท และที่สำคัญคือไถ่ ของสำเร็ จ ไถ่ ของ สำเร็จ
รายการของเราเนี่ยบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
จะได้มากหรือได้น้อยคือได้กลับไปแน่

เจอกันนะคะทุกวันอาทิตย์นะคะหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ จ้ะ
ไม่อยากจะไปก็ต้องไป ชยามิตรชัยและเบลลาแล้วนะจ๊ะ

สวัสดีค่ะ
ผู้จำนำเราวันนี้หาเมียใหม่ให้พ่อเขา
มีเหรอ เธอน่ะเพิ่งคลอดลูก
ต้องกิน จากที่กินล้างมดลูกอะมันกลายเป็นติดไปแล้วไหม ก็มันเลิกไม่ได้อะปุ๊ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมียกูไม่อยู่แล้วอะกูจะอยู่ไปทำไม
ทำอย่างนี้ทำไมอะ นับว่าพ่อกำลังเหงา พ่อน่าจะลองไปหาแฟนใหม่นะ
แล้วทำไมถึงคิดจะหาแฟนให้พ่อ
อยากให้คนมาดูแลพ่อด้วย

ไม่ต้องมาเกิดเป็นลูกพ่อบ้าง

ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย ใกล้ตัวมาก

เราก็รีบเก็บเสื้อผ้าเลยเรากลัวไม่ได้ผัว

ประจันบาน